ส่วนช่วงแรกนี้นะคะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอากาศยานของกองทัพบกสองเหตุการณ์ด้วยกัน
เหตุการณ์แรกช่วงเช้าเลยเจ็ดนาฬิกานะคะ
เครื่องบินค่ะของนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งคณะที่จะเดินทางไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดภูเก็ต
ทั้งการตรวจเยี่ยมประชาชน รวมทั้งเดินทางไปเปิดท่าอากาศยานแห่ง ที่สองของจังหวัดภูเก็ตครับ
เกิดขัดข้องนะคะเกี่ยวกับระบบจอวัดระดับความสูงจนทำให้ต้องเปลี่ยนเครื่อง
แต่ว่าสุดท้ายก็เดินทางไปได้นะคะแต่ว่าล่าช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้สังกัดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส

ใช่ครับก็เกิดเหตุตกขณะล่อนลงจอดนะครับก็ทำให้เครื่องบินนั้นระเบิดแล้วก็เสียหายทั้งลำ
แต่ว่าทหารที่มาด้วยนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยสี่รายครับ
เฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้สังกัดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสหมายเลข เจ็ดหนึ่ง
อยู่ในสภาพที่เสียหายทั้งลำนะครับหลังควบคุมไม่ได้
ขณะที่กำลังร่อนลงจอดบริเวณลานจอดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
โดยเฮลิคอปเตอร์มีอาการควงแล้วก็หมุนรอบทิศทำให้ตกกระแทกพื้น
ก่อนจะระเบิดขึ้นแล้วก็ไฟลุกไหม้
เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษระดมกำลังกันเข้าไปดับไฟอย่างเร่งด่วน
ส่วนนักบินและช่างเครื่องรวมสี่นายบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
สำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวนั้นบินมาจากพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
เพื่อไปรับพลตรีเอกรัฐช้างแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
แล้วก็พันเอกพิสิทธิ์ ชาญเลขานะครับเป็นผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอำเภอจะแนะนั่นเองครับ
ทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสก็กล่าวว่า

แต่ว่าเสียการทรงตัวซะก่อนทำให้กระแทกพื้นอย่างแรง
โชคดีนักบินและช่างเครื่องปลอดภัยครับ
ส่วนตัวเองแล้วก็คณะนั้นก็อยู่ระหว่างการรอให้เครื่องจอดสนิท
แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนเครื่องก็เกิดเหตุเสียก่อน
ตอนนี้ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ